คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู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
เอาเฮ้ยพูดสิ โอ้ย เขาบอก แล้ว ต้อง พูดไหม
สวัสดี เอ อ ทักทายกล้องให้เรียบร้อยอ่าอ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
อะผมให้คุณเลยให้คุณเลยตามสบาย สวัสดีครับ เปิดให้มันเออมันดูแบบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับยามสามแต้มนะ
อะได้ไหมได้ไหมได้ไหมอย่างงี้ได้ไหม มันเบาไป
เบาไปอีก มันเบาไปหน่อย มันดูแบบเออ ยิ่งใหญ่หน่อยยิ่งใหญ่หน่อย อะสมมุติ

สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับยามสามแต้มครับผม

ด้วย แหมยิ้ม

แบบวัยเดียวกันน่ะ เออเออ เอาจริง

ความหล่อนั้นสูสีอีกไง มันเลือกไม่ได้ อันนี้ถูก

เราเราใส่ตาสั้นใส่ตาสั้นเท่าไหร่ เราใส่ตาสั้นเท่าไหร่เอา

ในอุ่น เออ เออพี่อุ่น หรือว่าแบบ

โอ้ได้หมดเลยได้หมดเลย โจ้เต็มข้อ โอ้

บัฟมันคือมันต้องแบบว่าสูสีคู่ขี้
ปั๊บไปที่คือเหมือนกูมันห่างชั้นกัน
ไอเราก็เพิ่งจะมาเสียงดังซีซั่นนี้แหละ

เอาปัจจุบันอยู่อันดับอะไร ก็ปัจจุบันอยู่อันดับ
แปด อืม อุ้ยตาย
มึงเอาคนอันดับแปดมานั่งคุยกับอันดับหนึ่งเนี่ยนะ

กูอยากให้เทปนี้ออกแล้วลิเวอร์พูลตบยับยับเลยจริงๆว่ะ

วัสดีกันใช่ไหม อ่าโอเค เอาไหมอะผมให้คุณผม เป็นการเป็นงานหน่อย จ้า

ถ้าคัดหลังกล้อง
คัดหลังกล้องยังไง
หลังผมไม่ไปรายการเขา ยอด drop นะ อ๋อเหรอ
อ๋อเหรออุ้ย อุ้ยหลังๆพี่หอยมาดีกว่ามึงอีก

จะไม่เอาใครแล้ว เล่น

พูดถึงพี่หอยอาทิตย์ที่แล้วพี่หอยมา ใช่ ครับ
เขาใส่เขาใส่ เยอะมาก เขาใส่ เขาใส่พ่อป๋องเยอะมากใช่

ไม่ผิดหรอกครับเพราะว่าผมคือเสาหลักของวงการ
คือถ้าไม่มีผมวันนี้ไอ้พวกนี้ไม่ได้เกิดกันนะ
รายการผีรายการบอลอีกหลายคนไม่ได้เกิดอะ มันมาจากผมนั่นแหละ อ่า อะ
ทำไมเนี่ยเราต้องนั่งกลางเห็นไหม มองหน้าเราหา landing อยู่ไอ้แค่เกมจะ landing ยังไงเออเออเอออันนี้เอา โอ้ตาย

ให้ผมเล่นเวก้าวร้าวผู้ใหญ่ผมก็ทำไม่เป็น ผมทำไม่ดีเลยนะ แหมทำไม่เป็น โอ้โหตายเลย อะทำไมถึงเลือกเขาสองคนมาเจอกัน
ทำไมใช่ไหมเออไม่ไม่ไม่ไม่เพราะว่าสัปดาห์นี้ที่เราจะมาชวนทั้งสองคนมาคุยกัน ก็คือศึกใหญ่ครับผม ผมไม่ได้เอามาซัดกันอย่างเดียวมั้ง

ไม่รู้จะชวนกลับมาเฮ้ยเรามาพูดเรื่องบอลกันเถอะ อ่า
ฟอร์มเราเนี่ย โอเคโอเคโอเค นิดนึงนะแหม เพราะถือว่า

ก่อนจุดเปลี่ยนมาเจอเรานี่ก็เกิดสะดงสะดุดเนี่ยไปเจอซิตี้นี่ก็เหนื่อย
นึกว่าเจอมีลูกสองลูกสาม ดีอยู่ลูก เดียว นี่ตอนนำหนึ่งศูนย์ คนในหัวคิด status อะไรดีวะ
อันนี้แค่คิดผมตั้งไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอาเว้ย
สักพักสิบนาที ไม่เอาแล้วไหม เออ อ่า โอ้ สกอร์ที่ไหนว่าหาแล้ว
ไม่ลงนะ เออเออ ลิเวอร์พูลทำได้ดีนะ ถือว่าเก็บฮาแลนด์เงียบกริบเลย

เอาอยู่เอาอยู่ เป็นไง เอามาเวนี้เหรอ เออฮาแลนด์คุณเห็นฮาแลนด์ไหม

ดูอัฒจันทร์ถ้ามันลงมามึงไส้แตกบ้างอะนี่กะ

มันยังเสือกเห็นนี่คิดดูดิเราเก็บไม่ไม่ไม่เงียบจริง เราเก็บ

อุ๊ยอุ๊ยแม่ เราไปพาดพิง
เฮ้ยแต่มีคนบอกว่าถ้าฮาแลนด์ลงอาจจะไม่นะ

กลายว่าแมนซิตี้อะแม่งกระจายไปทั่วทุกคนเลยนะ
อันนี้แต่ว่ามีคนบอกว่าน่ากลัวกว่าอีกนะ

เป้าหมายมันไม่ได้มีแค่คนเดียวแล้วมันกระจายไปกรีลิช ครับ

ผมว่าแม่งก็เป็นความน่ากลัวของแมนซิตี้

อ๋อมันไม่ได้บอลมันไล่อะไรไล่โค้ช ไล่โค้ช

ไล่มั้ง นักเตะมันดูเหมือนเล่นไล่ไง

พ่อป๋องตอนนี้มองทีมลิเวอร์พูล

ผมก็เป็นทีมเป็นคนหนึ่งที่เชียร์ลิเวอร์พูลแหละ

ผมว่ายังไงอาจจะไม่อยู่ top four ต้องยอม อืม

สิบเอ็ดเลยอะ ใช่ใช่ ไปไกลกว่า

อีกสองนัดที่จะเกิดขึ้น ในสัปดาห์ ที่เราคุยกันวันเนี้ย อ่า อืม

เท่เท่มากก็คือต้องชนะสิบนัดให้หมดอะ

คือทฤษฎีอะมันได้ แต่ในความเป็นจริงอะอ่าอ่าอ่า

ตั้งลำตั้งหลักกันใหม่ ก็ก็ ว่าข้างหน้า อืม ไป ว่ากันใหม่ในซีซั่น หน้า ก็คือทำให้มันแบบ

เราก็ต้องเราทำเราปรึกษาเขา ดู เออ อ๋ อ คือผม

แต่นะว่ามึงน่าจะปรึกษาอีกนานแหละ แต่มึงจะกลับมา

เล่นเรื่องครอบครัวตลอด เออไม่รู้มันแน่นไปหมดอะ ยอมยอมยอมช่วงนี้ให้เขาไป
อะไหนๆละอะถามพี่เกมบ้างดีกว่าเมื่อกี้ผมถามพ่อป๋อง ในลิเวอร์พูลใช่ไหม
มุมมองของพี่เกมคิดว่าตอนนี้ อาเซนอน ถือว่าเข้าใกล้คำว่าแชมป์เลยไหม
ด้วยความที่อาจจะร้างแชมป์ไปนาน มันก็จะ มีความรู้สึกว่าจะได้จริงเหรอวะ จะทำได้ไหมวะ ใช่ อืม เออ ถูกต้อง อืม อ่า
มันก็ลดช่องว่างมันไปเพียงแค่หนึ่ง
ครับ ไม่เหลือแมตช์ยากอะไรมากมายแล้วนะ
คือคือที่เหลือคือตอนนี้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า

ซึ่งผมรู้สึกว่า ตอนแรกเคยปรามาส
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกปี แล้วมันก็มีเกมบางเกมเป๋
แต่ข้อดีของทีมชุดนี้คือ

แม้ว่าเขาจะตกรอบบอลถ้วยหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ผมรู้สึกว่าทีมชุดนี้มันไปด้วยความเชื่อว่า
กูทำได้กู ทำได้กูทำได้ อืม

ผมว่าพวกเขาเหมาะสมและสมควร

จากทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นในซีซั่นนี้

มันเหมือนดูลิเวอร์พูลตอน สามสี่ ปีที่แล้ว

คือมันมันมีก่อนหน้านี้ที่ที่ลิเวอร์พูลตามสองลูก

เป็นเป็นสามกองกลางที่
รักษาสมดุลให้กันและกันได้ดี มาก ใช่

แต่ว่าสามคนที่บอกมันไม่ได้ยืนแบบเดิม
คือเขาจะเข้าไปมีส่วนร่วมในบล็อกเยอะมาก

แต่ตัวซ้ายตัวขวาที่มันขึ้นไป
มันเข้าไปอยู่ในม็อบจนมันเพิ่มพื้นที่ทั้งหมด อืม

ก็เพราะว่าเนี่ยมันใช้พวกกองกลาง

ใช่เวลาปาดเข้ามามันตัว เต็มไปหมดเลย

เคนอีวานโทนี่อะขณะที่นักเตะอาร์เซนอลมันจะอยู่อันดับดาวซัลโวอ่า
สักสี่สักห้าแต่ยิง มาสักสิบลูกเฉลี่ย อ่า เฉลี่ย

แต่พอรวมแล้วอะไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ เยอะนะเยอะ เยอะเยอะเยอะจริง

ผมว่ามันถึงเวลาคือไม่ใช่แค่นักเตะ

ประสบการณ์ผมว่าเขาน่าจะในมุมผมก็น่าจะพร้อมแล้วล่ะ

ซึ่ง ถ้ามันเปิดด้วยการเป็น อืม
แต่ถ้ามาได้ trophy ใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีก

ไปก่อนเว้ย นั่นมันลิเวอร์พูล

สั้นไงแต่จากนี้ไปเนี่ยเอามี
เคยอ่านว่าไอ้หมอดูต่างชาติที่ว่า
อะ เดี๋ยวก็จะเป็นแชมป์ไปเรื่อยๆเนี่ย เออ
ได้แชมป์ได้แชมป์ได้แชมป์ไปเวลาสักสิบห้ายี่สิบปีอะ

เป็นเอล่าไปเลยสิบปียี่สิบปีไปเลย

เวนเกอร์เราคิดว่ามันจะยาวเว้ย
ตัดความสุขเราแบบสั้นใช่แล้วกลายเป็นเชลซี

เชลซีเขาผุดขึ้นมาช่วงนั้นอ่าก็ว่าไม่ได้

แล้ว แล้วทำไมคุณไม่ให้ทีมผมอะ

จริง คือผมพยายามแล้วนะ
ใจแล้วนะเรายิงเจ็ดลูกคือเราเกรงใจ

นี่ ทีมมึงกระจอกอะ

ไม่แต่ตั้งแต่ชนะเขาเจ็ดศูนย์น่ะ

เราเหมือน นี่ไงอาถรรพ์ไงอาถรรพ์ผีไง

เหมือนทั้งฤดูกาลมึงตั้งใจเล่นแมตช์นี้แมตช์เดียว จริง
โอ้โหวันนั้นมึงดูตั้งทุกคนกระหาย
ทุกคนวิ่งไล่บอลแล้วดูแมทกับซิตี้ดิ

วิ่งจ็อกกิ้งเขาจ็อกกิ้งเขาลงไปเล่นสุขภาพ เดี๋ยวคือ

แววตาอลิซงคือแบบ เหรอท้อแท้ เลยเหรอ ท้อ ท้อ เดี๋ยวแล้วผมคนคนที่ผม จะบอกคือ ท้อ ไม่ได้กวนตีนนะเออ

คุณอย่าคุณดูพูดถึงเทนนี่คุณมีอะไรในใจหรือเปล่า
มีอยู่แล้ว ผมมีอยู่แล้วผมเข้าใจ

แต่ว่าผมเข้าใจว่าเทรนต์วิ่งจังหวะนั้น
แต่ว่าบางทีมันก็ต้องดูว่า

วิ่งไปแล้วมันเสียเสียประโยชน์หรือเปล่า มันวิ่งทำ

วิ่งไปถึงโก เออแล้วก็หันมาโวยวายเพื่อนทำไมมึงไม่วิ่งเพื่อน

เขาครอบเหมือนบอลซ้อมอะต่อบอล
เหมือนซ้อมมันก็วิ่งตาม แต่วันนั้นน่ะมันไม่มีใครวิ่ง

มันช่วงมันรวมตัวตกพอดีป่ะ

สักคนไม่ใช่ฟานได แต่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าที่เหลือมึงหายหัวไปไหน ไม่ใช่ฟานไดค์ฟานไดค์ก็โดนวันนั้น
โอ้แรงมากนะถ้าถือถือว่าเป็น ครั้งแรกที่ไม่ใช่ครั้งแรกแรงนะ แรงนะแรง จริงนะ
ไม่กี่ครั้งที่คล็อปพูดออกสื่อแบบอย่างนี้ ใช่ซึ่ง แล้วคือด่าทีมแบบ ด่าจริงจังอะ
อันเนี้ยผมก็ย้อนกลับไปดูตอน คุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ อืม ครับ
เดียวกันเหมือนกันเป๊ะ เข้าสู่ปีที่ เจ็ด ฟอร์มตก drop เสร็จปุ๊บ เหรอ
เริ่มด่ากับสื่อทะเลาะกับเจมส์เพียสก่อนเสร็จปุ๊บพอเจมส์เพียสทะเลาะ
แล้วก็เริ่มด่านักเตะออกสื่อสักพักก็จะประกาศลาออก
แต่พอประกาศลาออกก็นักเตะก็จะกลับมาเล่นดี เพื่อที่จะเฮ้ยเจ้านายเฮียเอ้ย
เจ้านายลาออกกูเล่น เพื่อเจ้านาย แล้ว กลับมาได้แต่แต่แต่เคสลิเวอร์พูลคงคง ไม่ได้ลาออก ขวัญกำลัง ใจ อ่า อืม อื อืม
แต่ก็คือมันคล้ายๆกันเลยพ่อคือผมว่ามันเป็นด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ส่วนหนึ่ง
ครับ กับการที่นักเตะชุดนี้มันเล่นด้วยวิธีแบบนี้มาตลอดมันวิ่งมากกว่าคนอื่น
ใช่ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่วิ่งนับกิโลเมตรมากกว่าคนอื่นตลอด เวลา ฮะ ใช่ใช่
ซึ่งมันทำให้ร่างกายมันล้าต่อให้คุณอายุสามสิบแต่ถ้าคุณเป็นนักเตะลิเวอร์พูล
เหมือนคุณอายุสามสามไปแล้วคุณใช้ร่างกายไปแล้วอะใช่ผมว่ามันเป็นมันเป็นจุดที่ลิเวอร์พูลต้องเปลี่ยน
แล้วโดยเฉพาะวิ่งแบบไอเทนด้วย มึงวิ่งไปไหนแต่มันวิ่งแต่มันวิ่งอันนี้ต้องบอกว่าแต่ มันวิ่งไง ว่า อ่าอ่าอ่าอ่า
ทุกข์ปรับโศกกันเนอะแฟนลิเวอร์พูลเนอะเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจเออไปไปไปหาห้องเล่นแล้วคุยกันสองคน
ไปเออหัวชนกันนะเออ ไม่แต่ผมจะบอกว่าถึงแม้ว่ามันมันจะ มันจะไม่ดี มันจะดูแย่ไปทุกๆอย่าง ไม่ยอมเว้ย ครับ

สามหนึ่งหรือสามเท่าไหร่ จำไม่ได้ใช่ไหม เอาเหรอ ในบ้านอาร์เซนอลใช่ไหม ในบ้านอาร์เซนอลใช่ไหม อ๋อเหรอ อ๋อในบ้านชนะใช่ไหม จำไม่ได้จำอะไรไม่ได้ ตาลายหมดแล้ว
ชนะจนลืม ชนะจนลืมไปหมดแล้วว่าชนะใคร
ไปดีๆขอไปดีๆหน่อย ตอนแรกก่อนมาถ่ายรายการเนี่ย ผมก็อยากให้อาร์เซนอลเป็น

คนอย่างคุณเนี่ยนะฮะ อะไรนะครับพูดว่า

แล้วทำให้เขาไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก

เดี๋ยวเราจะไป

ไปเวอาชญากรซะแล้ว โอ้

อาจจะไม่ได้ถึงขั้นทำให้เขาไม่ได้แชมป์

แชมเปา์ก็มณธินด์น่ะแชมเปา์ก็แผนเราอะไรแบบนี้

เท่าไหร่ตอนนั้น สี่ห้าพัน โอ้ตายมาเป็นตัวเงินเลยโอ้ตาย เดี๋ยวเจอกัน รายการนี้ไม่สนับสนุนการพนัน
ไม่เชื่อก็ลองได้นะ ไม่เชื่อก็ลองได้

ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเปิดไพ่ทำนายกัน
เราให้พี่เกมกับพี่ป๋องฟันทงคู่นี้กันซะหน่อย
ว่าคิดว่าจะแพ้ชนะเสมอกัน

มันเปิดก่อน แล้วไอ้สู้ไม่ได้อยู่แล้วแล้วมันเปิดก่อน แล้วก็ซัดเรายับเลย อืม
อันนี้สกอร์เลยนะ ผมว่าจริงๆเขาเป็นจ่าฝูงมาเราเราต้องให้เกียรติเขาสักนิดหนึ่ง มาเลย
เราเราอันดับเราอยู่ที่แปดแล้วที่จะไปแบบจะไปหวังว่าเราจะไปนะเจ็ดลูกเจ็ดศูนย์มันเยอะไปอ่า
มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆอันนี้ต้องบอกแฟนๆหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยเรามั่นใจ ว่าเอ้ยเราจะชนะเขาเจ็ดลูก เข้าใจ
อาร์เซนอลเนี่ยเขาเป็นจ่าฝูงอยู่ต้องให้เกียรติเขาผมว่า ห้าศูนย์ กำลังสวย

มันผีเจาะปากไม่พูด

อมันเป็นทัศนะ ข้อที่ใจเย็นๆ อ่า อ่า เอ อโอ้ โอเค งั้น

ผมก็อยากจะขิงใส่ว่ากูจะไปชนะมึงสักหกศูนย์ อ่า

ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้อมความรู้อะไรเลย

อารมณ์ร่วม บ้าบอเลยอันดับหนึ่งจะอันดับแปด

ศูนย์หกศูนย์ แป๊บนะโกรธโกรธอะไรจริงเลย

แล้วก็ที่ผ่านมานัดแรกเจอกันก็เหมือนจะเฉือนๆชนะกันมาแบบ บุดๆนะ อ่า
เล่นในบ้านลิเวอร์พูลมันไม่มีง่ายอยู่แล้วอะ
ต่อให้ลิเวอร์พูลจะอยู่ในสถานะใดก็ตามแต่

ไม่ง่ายแล้วตัวผู้เล่นเอาจริงๆมันก็ยังโอเคอยู่นะ
งั้นการไปชนะได้สัก สองหนึ่ง อะ

สองหนึ่ง เดี๋ยวเราคัดแล้วถ่ายใหม่ได้ไหม

ไปเวความรู้ไปแบบเอ้ยจริงจังซะแล้วไง
เอาไปไปให้สุด โธ่

มาห้า ศูนย์ ตายห้าศูนย์ บ้าจัง

ผมเห็นตามเพจคุณก็บอกเลยสิบสองศูนย์เลยนะ

วันนั้นผมไปพิมพ์แซวเลย มันจะ สิบสองศูนย์ มันกวนตีนมันกวนตีนเขา

นี่ลูกเป็นแฟนแมนยูกูลงขันลงกระทืบไปนะ ลงขัน ลงขัน
นะ เราลง

เราจะเปิดไพ่บอลหรือเปิดไพ่ดูพี่เกม
ตายมาทำใน รูปเกมเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
เราจะเลือกไพ่สามใบก็เป็นฟอร์มการเล่นของแต่ละทีม
เลือกลิเวอร์พูลมาสามใบเลือกอาร์เซนอลสามใบนะครับแล้วก็ดูภาพรวมของเกม

จับแล้ว เออเนี่ย นี่ฟรึ บ ครับ ครับ อะ มา ผมฟลิปมาละผม คลี่ไพ่มาละ
เราจะมาเลือกไพ่ของทีมเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะ
ผมให้พี่ พี่เกมเนี่ยพี่เกม

เลือกไพ่ของลิเวอร์พูลมาสามใบครับผม
ผมเป็นคนไม่ชอบคละอะไรอยู่แล้วฮะ อ๋อ

ไปกัน เลือกสามตัวติดกันไปเลย

ลูกหมาลูกแมวอะไรอย่างนี้

อะโอเคลิเวอร์พูลมาแล้วขอพ่อครับ

หนึ่ง อ่า ตรงกลางใบหนึ่ง นี่นะ อ่าสองนี่นะ

เขากลัวไมค์ล้มระเนระนาด

เข้าใจแหละจะหกสิบแล้วแหละ
เราไม่มีอะไรจะบูลลี่เขาแล้วล่ะ เราไปทางได้
บูลลี่อายุแล้ว มึงอย่าแก่นะไอ้สัส ไปทางนั้น ผมไม่ทันแก่ผมตาย
ได้ได้ได้ได้แล้วแต่หมอเลย อ่าโอเคเราจะเปิดไพ่ของลิเวอร์พูล

แรกของลิเวอร์พูลคือสี่เหรียญ
ส่วนอาเซนอลได้แปดไม้
ไพ่ของลิเวอร์พูลนะครับใบแรกคือสี่เหรียญ
สี่เหรียญเนี่ยถือว่าณตอนนี้
ลิเวอร์พูลพยายามประคองตัว
ให้อยู่ในรูปในรอยในรูปทรงของเขาว่าจะเป็นอย่างไร
เพราะว่าความหมายของไพ่สี่ไม้ไอ้สี่เหรียญนะครับก็คือ
การเก็บเนื้อเก็บตัว การรักษาเนื้อรักษาตัวอืม
จะมองจะมองแบบมันก็ได้อ่าเก็บคองอเข่าหรือแบบเขาเรียก
รักษาประคองตัวไว้ว่าให้อยู่ตอนเนี้ย

เราเนี่ยนะเล่นตัวเราเองซะงั้น

ไม้เนี่ยความหมายของเขาคือ

ความพุ่ง ความมุ่ง รวดเร็ว รุนแรง
และแปดไม้เนี่ยถ้าเป็นภาษาฟุตบอล
ตอนนี้ทรงเขาพร้อมพุ่งทะยานแล้ว

ใกล้แล้วใกล้แล้ว อะโอเคอันนี้
อันนี้แสดงว่าแสดงของพี่ดีกว่าเขา ใช่ถูกต้อง

ครับ ลิเวอร์พูลใบที่สองคือแปดเหรียญ
ไพ่ดีทั้งคู่นะบอกไว้ ก่อนเลย ลิเวอร์พูลใบแรกไอ้ใบที่สองของลิเวอร์พูลครับได้ เอาดีทั้ง คู่เหรอ
เหรียญเนี่ยแปดเหรียญความหมายของเขาคือ
ความมุ่งมานะความพยายามความสู้ความอดทน

จังหวะ ใช่เพราะถ้าดูตามหน้าไพ่อะแปดเหรียญเนี่ย ความหมายดูเนี่ยคือ
ความรัก คือ อะถ้าแปลความหมายก็คือความรัก
แต่ถ้ามองลึกของความหมายไพ่ใบนี้คือ

เขาเรียกว่าไงไฟกำลังใจ
พร้อมความแรงพุ่งทะยานของเขาด้วยเนี่ย
ตอนนี้มาเต็มที่แล้ว

ทั้งสองใบอะสองใบ

ไพ่มันแม่นจังว่าเหมือนจริงที่เป็น เออ อะ อุ้ยนี่ดีอะ

ก็ไพ่ดีเหมือนกันได้ไพ่สองไม้

ความหมายของเขาถ้าตามหลักเลยนะคือ

อ๋ อ การเปลี่ยนถ่าย นัด

ตัวเหรอ เปลี่ยนโค้ช เฮ้ยเฮ้ยเอาคุณคิดอย่างนั้นนะ

บ้าไม่เปลี่ยนหรอก โรเจอร์เพิ่งไป เปลี่ยนผู้

แมตช์นี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่า
ลิเวอร์พูลอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผน

ทำไมใจมันไม่อยู่ที่ปรับเปลี่ยนแผนเลยวะ

เพราะว่าคุณดูถ้าดูตามหน้าไพ่

ให้เกิดผลที่ดีในอนาคตก็เป็นได้
ก็อย่างเช่นแพ้เขาเจ็ดลูก เขาประ อ่า
ลาออกเป็นต้น คุณคิดกันเองนะ อุ้ย ไม่ถึงหรอกอย่างมากก็หกลูก ไม่มีทอง

อะพูดถึงลิเวอร์พูลไปแล้วเรามาดูไพ่ใบที่สามของอาร์เซนอล
ได้สองไม้ความหมายของสองไม้

กำลังเสริมหรือกำลังใจที่เขารออยู่เนี่ย

มันจะแบบมาติดเชื้อเพลิงมาให้พลังงานเขา เพิ่มมากขึ้น อ๋อ แฟนบออ้าวแ

แล้วก็มาสอดคล้องกับใบนี้ก็หนุนกันขึ้นไปอีก ใช่ โอ้โหแต่ทีเนี้ย โลกไปแล้ว

เขาจะเอาพลังเสริมตรงนี้
ของเขาอะมาใช้มากน้อยแค่ไหน

อาจจะต้องเปิดไพ่ใบที่สี่ก็คือเหมือนไพ่จับใหญ่แหละ

ว่ารูปเกมหรือผลการแข่งขันนัดนี้

ลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลจะได้รับชัยชนะ

แต่ถ้าให้ดูเช็คจากสามไพ่ใบเอ้ย

ขี่อยู่ประมาณหนึ่งช่วงตัวอะถ้ามองอย่างนี้

ไม่แปลกเลยที่พี่เกมบอกว่าอะไรนะอ๋อที่สี่ใช่ไหม

ชุดเลย อะโอเค เออเว้ย งั้นผม

โอเคหยิบไพ่ใบที่สี่กันเลยแล้วกันครับ
ขออนุญาตพี่เกมเลือกไพ่ลิเวอร์พูลมาอีกหนึ่งใบ

อาร์เซนอลหยิบมาแล้วกันนะ
เลือกมากันแล้ว ผมเปิดพร้อมกันเลยนะ

โอเค อ้าวมีคนหนึ่งมืดๆว่ะเฮ้

บอกไว้ก่อนทั้งสองใบนี้เป็นไพ่ใหญ่ทั้งคู่
แต่ความหมายมี

ดูจังหวะการพูดน่าติดตามมาก เสียวแล้ว
ทิ้งช่วงให้เราคิด ไพ่ของเอ็มเพลสอะ

ถือว่าเป็นไพ่ที่มีความเพียบพร้อมความสมบูรณ์
และอาจจะมีกำลังเสริม

หรืออาจจะมีอะไรที่มาเสริมดวงเสริมหนุนเขาเป็น

ผมรู้แล้วเดี๋ยวผมพี่พูดจบเดี๋ยวผมทำนายได้หมดเลย

ความหมายของเขาคือไพ่นักบวช ไพ่ฤษี

เป็นนักบวชฤษีที่จำศิลป์
แต่การจำสินเนี่ยของเขาเนี่ยถ้าดูตามรูปอะเห็นไหม
เขาถือตะเกียงมีแสงสว่างอยู่
ถ้ามองอย่างนี้มีกำลังใจดีมีแรงพุ่งทะยานที่ดีมีกำลังเสริมที่ดี

ถ้ามีสมาธิเขาก็อาจจะนำแสงของเขาเนี่ยที่เขา เขาเรียกว่าไพ่ไม้ตายของเขาเนี่ย
มาเสริมในช่วงนาทีสุดท้ายก็เป็นได้
แต่ถ้าเขาเอาท่าไม้ตายงัดออกมาใช้ไม่เป็นประโยชน์

ผลก็อาจจะทำให้อาร์เซนอลไม่ได้รับตาม ที่เขาคาดหวังเอาไว้ อ๋ อโอเค เอาซะแล้ว

ผมว่าอันนี้ผมดูเป็นคู่นี้คู่แรกก่อนนะ

อันนี้แปดไม้ใช่ไหม นำไปแปดศูนย์ นำไปแปดศูนย์ นำไปแปด ศูนย์ให้กิน แปด ไม้ กับสี่ เหรียญ อ่า อ่าอ่าแปดศูนย์ อ่า อ่า
อันนี้กี่เหรียญนะ อันนี้อันนี้ก่อนกี่เหรียญ อ่าตัดไปสี่อัน แปดเหรียญ สี่เหรียญ
ครึ่งแรก สี่ศูนย์ แปดลบสี่เหลือ สี่ นำสี่ศูนย์ อันนี้ อันนี้ ศูนย์เออ อ่า อ่า อ่า แปดเหรียญ

อาร์เซนอลได้สองอะหก อันนั้นอะ
เปลี่ยนตัวลงมาเอาออกเหล็กสมเด็จลงมา
ไอ้ตัวเก่งออกเอาตัวไม่เก่งเข้ามา

เน้นได้บอกว่าเอาสมาธิ นำห่างเยอะแล้ว อ่า
เอาล็อบโฮดิ้งลงมาเสริมอีกคนหนึ่งอยู่ชนะ โอ้

ผมรู้สึกว่ามันถ้าอย่างนั้นมันจะดูธรรมดาไป

ลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นแบบ save ตัวเอง

หนึ่งลูกนี่ต้องมาก่อนแล้วเขา

มันเล่นพอมันเล่นผ่านไปเขาขึ้นนำแล้ว อ่า

มั่นใจ มั่นใจเกินมั่นใจเกิน

มาได้อีกสักลูกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งละหนึ่งหนึ่งละ แรงมานะอ่า

เจ้าแห่งชัยชนะ

สองหนึ่ง แต่เกม ดับนะ อุ้ย แต่ลืมดูไปต่อฮะภาพมันตัดไปที่แรมเดล

ดูไม่จบไง

โอ้ยกูจะรอดช่องสิงคโปร์ก็ไม่ได้

ช่องนนทรีมาหางตากูไปเอาไอ้เกมยังไงวะเฮ้ยเกม

เราไปก้าวแล้วฉุนเฉียว

ดูมันหาว่าจ่าฝูงจะไปแพ้ลิเวอร์พูลอันดับแปด มึงบ้าป่ะ โอ้ย มันแพ้ไม่ได้หรือไง ทำไมจ่าฝูงมันแพ้ไม่ได้เลย แพ้ไม่ได้สิวะ
ทำไมอะไพ่คุณมันไม่ดีตรงไหนอะ ไพ่มันดี
กูดำมาแล้วแล้วตอนหลังกูมีสมาธิไง
แต่ผมเปลี่ยนตัวดีอาร์ตลงมายิงไง ก็กูเซฟแรมเดียวกูเซฟได้ไง

ให้หยิบอีกคนละใบอะ

ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว รอดิ

ใบที่สองเนี่ย ผมว่าป๋องหยิบเดทมาด้วย
อาเซนอลเอ้ยไม่ใช่ลิเวอร์พูลได้เจ็ดถ้วย

ให้ผมพูดก่อนแหม
ไปเวก้าวร้าวซะแล้ว ไปเวก้าวร้าวอ้าว
ไพ่ใบที่ห้าของลิเวอร์พูลได้เจ็ดถ้วยนะครับ
ถ้วย ถือว่า

ถ้าหลงละเริงหลงแสงนู่นนี่นั่น

อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวัง

ความตายความสูญสิ้น
แต่ความตายกับความศูนย์สิ้นตรงนี้เนี่ย
มันจะมีการจุติอะไรใหม่
เกิดขึ้น ซึ่งผลนัดนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าอาร์เซนอลถ้าเขามองว่ามีอะไรเปลี่ยนแผนหรือถ้าเขาเขาเรียกว่าไงเดีย
เปลี่ยนแผนกระทันหันและถ้าเปลี่ยน แผนไปได้ด้วย ดี ผลที่อาจจะดูซึมเศร้าเหงาหงอยก็ อาจจะได้ผลดีก็เป็นได้ อืม อ่าพูด ดี ๆ อ่า อ่า

สรุปนะอะผมมองอย่างนี้เลยแล้วกัน อ่า

อ่าตัดเข้ามาหน้าไพ่จริง ๆ จังๆแล้ว

อันนั้นคุณกลัวโดนต่อยอะ คุณ
กลัวโดนเขาต่อยแล้วกูก็เปลี่ยนนะ จิตใจเอ็น เอียงซะแล้ว นี่ ผมจะบอก

ชนะจับใหม่เลย อะงั้นกูสั่งคัดเลย จับไพ่ให้แม่งดีที่สุดเลยทั้งสองทีมใครดีกว่าเอาอันนั้นไปแล้ว

แม่นกี่เทป อยากรู้สถิติ อ้าวโอ้ย สถิติ ผมก็แม่น อยู่นะผมไม่ขายให้คุณแล้วคุณ

ก็ จะขอ โฆษณาไง มึงอย่ามา อ้อม

บอลมันเตะอยู่ที่นู่น บอลมันเตะอยู่ที่นู่นมึงเป็นใครวะ
เป็นหนุชนา
เอาแต่ใจไม่ได้นะพ่อ ใจเย็นๆ
แม่กูแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย อะถ้าสรุปตามนับให้นะ

จะเฉือน เนี่ยเห็นไหม อันนี้ถูกถือว่าพูดถูก เฮ้ย พูดไง ไอ้หมอ เดี๋ยว คุณใจเย็นๆให้ผมพูด ก่อน เดี๋ยวเสื้อผมยืดขาดแต่บอกไว้ก่อนว่าโอกาสที่อาร์เซนอลชนะก็มีถ้าบอกไว้ก่อนว่าอาร์เซนอลต้องมีจุดเปลี่ยน ไอ้หมอ นี่เจ็ด
มาสายแทง กั๊กซะแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้เกรงใจ แต่บอกไว้ก่อนไพ่เดฟเนี่ยมันต้องมีจุดเปลี่ยน
ที่ให้อาเซนอนเนี่ยอาจจะนำชัยได้

มอนบอกเสมอไปเถอะพ่อหมอ เอ้าก็ไพ่มันมาสูสีอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่ผม โอเคโอเคนี่ผู้เฉือน
ช่วยแล้วนะ ไม่กูก็ช่วยตัวกูเองอยู่ด้วยนะไม่งั้นกูก็ตายอยู่เนี่ย ช่วยกูช่วยตัวเอง ก็ประมาณนี้ ไม่ได้ช่วยเขา ยังอยากจะ
อยากถามอะไรเพิ่มไหม ไม่อยากถามว่าใครเชื่อเชื่อบอลมันเตะอยู่อังกฤษ จะมาเชื่ออะไรตรงนี้ออกไม่เชื่อหรอก นี่ อะแล้วเปลี่ยนเป็นบอกบอกอาร์เซนอลชนะอะลองมาดู

ทำไมตอแหลอย่างเงี้ยหมอ ทำไมหมอ

แล้วใครจะเชื่อมึงวะเนี่ย

ผมเปลี่ยนแล้วออ่างแล้วผมคิดเหมือนพี่หอยแล้ว อด

พี่หอยแฟนไปดูกับพี่หอยไง

ครับว่าเกมคู่นี้จะเป็นอย่างไร
แล้วกันเราอย่าอันตภัณฑ์ลูกหนัง

ไม่ดี อันนี้บอกบอกผมเหรอบอกใคร บอกใครเลยว่าใคร เลย บอกแฟนบอลว่าเชียร์บอลกันแบบสนุกสนาน

บาทเองเฮ้ยเอาแล้วมามา
โลโก้โลโก้โลโก้ รายการเนี่ย โอ้ยยังยัง
โอ้ โอ้ เอาเท้าลงโอ้ มีไพ่อยู่นี่ไพ่ศักดิ์สิทธิ์โอ้อะไรวะ นี่ใจ ลำบากจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห ใจเย็น
เชียร์บอลให้สนุกแล้วกัน ไม่สนุกแล้ว

ประมาณนี้นะครับเป็นสีสันของรายการ
สีสันอะไร พอแล้ว

สรุปแล้วคือเชียร์บอลอย่างอันธพาล

ต้องทำอะไรอะ ปิดรายการปิดรายการเลย ไม่งั้นจะวายป่วงกันชิบหายแล้ว อะโอเค โอ้โห น้ำตาน้ำหูน้ำตาไหลอะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับ เทปนี้นะครับ ปีพอ ครับ

เหมือนกันเกมก็ต้องอย่างนี้เหมือนกัน

คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้มันชนะสองทีม

ไงจบจบไป เฮ้ยเริ่มมึงแล้ว เริ่มมึงแล้วนะ เอาเดี๋ยวเริ่มมึงแล้ว เอาดูดิเอา โทษโทษ โทษโทษโทษโทษ เรื่อง

เดี๋ยวกูรู้ว่าต่อยกันจริงแล้วปิดแล้วปิดแล้ว ลืมตัวลืมตัว ลืมตัวลืมตัว เออปิดรายการเลย
ยังไงก็ฝากจับยามสามแต้มนะครับ
ผมไม่รู้ว่าจะมีรายการนี้อีกนานแค่ไหน
ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วผมเริ่มกลัวแล้วฝากไว้ด้วย

อยากเห็นความสนุกสนานหรือความโกลาหลก็

อุ้ย สาม เอาเลยคุยคุยใคร ลูกน้อง

โอ้ลูกก็ส่งให้พ่อตลอด เออนี่ เฉียบเฉียบ

แล้วก็ฝากให้ทุกคนติดตามรายการนี้

ยังไปจัดอยู่ตลอดนะฮะแล้วก็ฝากรายการโคตรหลอนของพ่อด้วย ทุกรายการที่พ่อป๋องทำเพราะว่าถ้าพ่อป๋องได้ดี ก็ทางหัวเราเกม
ผมก็จะไปเกาะขาเขา เขาว่าปั้นหนูด้วย หนูอยากดังแบบพี่แจ็คเล็ก
หนูก็อยากดังแบบพี่นิกกี้พี่แจ๊คบ้างเออทำไมเวนอบน้อมใส่
นี่เขาเก่งอยู่แล้วตัวนี้ เราก็ฝากเขาเหมือนกันเราก็ เกาะแข้งเกาะขาเข้าไป อ่า อ๋อ อุ้ย
การของ นี่แล้ว เออ อ๋อ วงการอินฟลูเอนเซอร์ มันก็จริงอะป๋องก็จริงอยู่ ธรรมดา มันก็ได้อยู่ประมาณนึงแหละ
โอ้ตาย โอเค โอเคอะเท่านี้ก่อนดีกว่า
ครับยังไงวันนี้สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เขาบอกขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ว จับ

ดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ